คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการเกณฑ์ทหารที่จังหวัดราชบุรีนะคะ
ต้องบอกเลยว่าก็มีสีสันคล้ายกับเป็นประจำทุกปี

ก็ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
ระยะห่างใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้
แต่ความสวยของพวกเธอเหล่านี้สวยทะลุหน้ากากอนามัยนะคะ

ก็จะมีสาวประเภทสองที่เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของร่างกาย
อาจจะมีการแปลงเพศเสริมหน้าอกทำศัลยกรรมอะไรต่าง
ก็ต้องเอาเอกสารไปให้กับคณะกรรมการตรวจร่างกาย
และพิจารณากันว่าจะต้องยังไงสมควรจะได้รับราชการ
หรือว่าเกณฑ์ทหารอะไรยังไงไหมเนี่ยนะคะ
เช่นน้องคนนี้ค่ะนายวิทยาวัฒน์อินหอม

อยู่ปีสองนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ
เธอบอกว่าเธอมาขอทำเรื่องผ่อนผัน
เพราะว่าเธอทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกมาแล้ว
ค่ะ มีความรู้สึกอย่างไรบ้าง ก็ตื่นเต้นนะคะ

คือทำหน้าอกมาแล้วค่ะ

ครับก็คือมันไม่ผ่านเกณฑ์อยู่แล้ว

มีน้องสแปมอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ
สแปมเป็นพนักงานโรงงาน

น้องบอกว่าคือใจจริงก็ไม่อยากเป็นทหารหรอกนะ
แต่ถ้าจับได้ใบแดงก็พร้อมนะครับก็ยินดีรับใช้ชาติ

เบลอายุยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นนิสิตมเกษตรปีสองนะครับ
บอกว่าก็มาตามระเบียบตามขั้นตอนตามหน้าที่นะครับ
วันนี้ก็มาทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะฮะ

ที่ราชบุรีนะฮะประกาศชายไทยทุกคนเมื่อถึงเวลาก็ต้องไปรายงานตัวตามกำหนดนะครับของทางทหารเขานะครับค่ะ